ได้เจอกันจังๆแล้วคู่นี้ เวทีปราศัยของพรรคภูมิใจไทยที่ดินแดงอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ใครกับใคร
ทีนี้หัวหน้าพรรคอย่างคุณอนุทินเนี่ยก็ขึ้นปราศัยนโยบายของพรรคไป ครับ
เฮียชูมา เฮียชูมาคุณผู้ชมฮะ เฮ้ย ครับ
แล้วทำยังไงล่ะเพราะว่าคนที่มาฟังปลาใสเขาไม่พอใจเฮียชูนะ
เอาละเอาละ
เราได้ตั้งนโยบายอันหนึ่งขึ้นมา ซึ่งผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องน่าจะชอบมากๆก็คือนโยบายคนไทยที่สูงอายุเกิน หกสิบ ปีทุกคนจากนี้ไปจะมีมรดก
ให้ลูกหลานคนละหนึ่งแสนบาทเมื่อเสียชีวิต
เอากัญชาเอากัญชาคืนไป โอ้โห

นักเคลื่อนไหวและนักแฉแห่งยุคเนี่ย

และอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเวทีของพักภูมิใจไทย
แล้วเวทีพักภูมิใจไทยคือเครื่องเสียงมาเต็ม
คุณชูวิทย์โทรโขงนี่แหละ

ก็รณรงค์ต่อต้านกัญชาไปใกล้กับเวทีของคุณอนุทินเลย

ฝั่งคุณชูวิทย์เนี่ยก็ปีนขึ้นรถตะโกนผ่านโทรโข่งเมื่อสักครู่นี้

ก็ปราศัยหาเสียงแต่ชาวบ้านนะสิ

เพราะชาวบ้านที่มาฟังพักภูมิใจไทย
ก็ไม่พอใจตะโกนด่าทอไล่คุณชูวิทย์กลับไป

โอ้โหนี่จังหวะนี้ชุลมุนแล้วคุณผู้ชมนักข่าวก็รู้งานครับ
รู้ว่าน่าจะมีเหตุชุลมุนวุ่นวาย
กล้องพร้อมเลย นี่มีตำรวจ
ตำรวจก็พยายามห้ามทับอยู่ไม่รู้ห้ามไหวหรือเปล่า
แต่ตำรวจก็ขอร้องให้คุณชูวิทย์ออกห่างจากพื้นที่ปราศัยดีกว่า

ตัดไปที่จังหวัดอำนาจเจริญคุณผู้ชมมีการแชร์ภาพ
อะไรอะบัตรประชาชนหรือเปล่า มีการเก็บบัตรประชาชนไปหรือ
ค่ะ เป็นหัวคะแนนของผู้สมัครสอสอพักการเมืองพักหนึ่ง
บัตรประชาชนชาวบ้านไปคีย์ข้อมูลในคอมพิวเตอร์
คืออันนี้เป็นการอ้างนะ
เป็นหัวคะแนนเก็บบัตรประชาชนชาวบ้านไปคีย์ในคอมพิวเตอร์
แล้วก็มี มีการตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ย ทำอะไรอะ
อันนี้มันมันเป็นเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งหรือไม่อย่างไร
ก็นี่เดี๋ยวบัตรประชาชนนี่สำคัญนะต้องใช้เลือกตั้ง
เขาบอกว่าตรวจสอบภาพนี้แล้ว ไอ้ เป็นไง
รูปที่มีเหมือนเป็นการเก็บบัตรนั่นน่ะเป็นรูปเมื่อสิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เป็นกิจกรรมของพักพักหนึ่งที่มีการจัดกิจกรรมเปิดรับสมัครสมาชิกพรรค
ที่วัดบ้านหนองแคนอำเภอลืออำนาจครับ
เห็นบอกว่าเป็นกิจกรรมที่พักทำได้ไม่ได้ผิดแต่อย่างใด
พยายามดูถ้าบอกว่าเป็นการรับสมัครสมาชิกพรรคเนี่ย เหมือนเป็นผู้สูงอายุซะเยอะนะ
ส่วนรูปอื่นก็เป็นการรูปรูปการลงพื้นที่หาเสียงที่ไม่เกี่ยวข้องกับรูปที่มีการเก็บบัตร
ฉะนั้นภาพที่แชร์กันเนี่ย อันนี้กกตอำนาจเจริญเขาบอกนะ
ว่าไม่ใช่การซื้อเสียง หรือการ ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งครับ อ๋อเหรอ

แต่ว่ากรกตเขาบอกเขาตรวจสอบแล้ว